ไปที่จังหวัดนนทบุรีนะคุณผู้ชมครับ
มีบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงสุนัขพิษบูเอาไว้หกตัว
บ้านหลังนี้ก็จะมีลูกสาวลูกชายแล้วก็หลาน
และให้คุณแม่สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวอายุเจ็ดสิบห้าปี
จังหวะที่ทุกคนไม่อยู่บ้านคุณยายอยู่กับหมาพิษบูหกตัว
อากาศก็ร้อนแล้วหมาก็คงจะหิวและหงุดหงิด
ขย่ำคุณยายจนเสียชีวิตภายในบ้านคุณผู้ชมนะฮะ

ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลสโนรอย
อยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ก็มีการเข้าไปตรวจสอบบริเวณหน้าบ้าน
ไปพบร่างของนางใจซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นแม่ของเจ้าของบ้าน
จมกองเลือดอยู่ครับคุณผู้ชม

จากการถูกสุนัขรุมกัดหลายสิบแผลนะฮะ
แน่นอนครับหลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็นำสุนัขที่กัด
จนเสียชีวิตเนี่ยก็คือพิษบูเทอเรียเนี่ย

จากการสอบสวนทราบว่าบ้านที่เกิดเหตุ
อยู่กันสี่คนมีนางใจผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าของบ้าน
ก็มีเจ้าของบ้านมีลูกเขยแล้วก็มีหลานชายนะฮะ

กับลูกเขยแล้วก็หลานออกไปทำธุระนอกบ้าน
มีนางใจอยู่ตอนแรกนางใจอยู่กับหลาน
สักพักหนึ่งหลานออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ

ก็จะไม่คุ้นชินกับสุนัขพิษบูทั้งหกตัว
เพราะว่าจะไปมากลับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด
ทำให้อาจจะผิดกลิ่นของสุนัขก็ได้
ประกอบกับอากาศร้อนมากอบอ้าวมาก
พิษบูทั้งหกตัวหงุดหงิดเครียดรุมกัดนางใจจนเสียชีวิตนะครับ
เมืองต้นตำรวจก็สอบปากคำเจ้าของบ้านและคนในหมู่บ้าน
พร้อมกับส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

แล้วก็ให้ญาตินั้นนำร่างกลับไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ
ไม่ใช่แค่คนนะที่อากาศร้อนมีผลกระทบ
สุนัขเนี่ยโอ้โหก็หนักเหมือนกัน

ยิ่งเวลาอากาศร้อนมากเนี่ยมันจะขี้หงุดหงิด
คือต้องพยายามเหมือนเอาน้ำไปวางทิ้งไว้
ให้มันได้กินบ่อยนะคะหรือว่าถ้าเป็นไปได้
อาจจะเปิดพัดลมให้มันอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็จริง
ถ้าเป็นสุนัขพันธุ์ที่ค่อนข้างดุแบบนี้ก็ไม่อยากให้ปล่อย
เอาไว้กับเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุ
นะตัวมันก็ใหญ่โตด้วยนะครับ